คนดวงเฮงดีกว่านะคะเรียกว่าเฮงจริงไม่จกตานะคะ

เจ้าตัวก็จะอัดคลิปสอนธรรมงธรรมะนะคะแต่ว่าจะมีทริค
เด็ดก็คืออยู่ที่ว่าก็จะเผยเลขเด็ดมาให้คนได้ตีความกัน
ไม่ได้บอกตรงๆนี่แหละคุณผู้ชมค่ะนะคะอย่างงวดที่ผ่านมาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะเฟี้ยวฟ้าวนะคะพา เอฟ ซี รวยค่ะ
ได้โชคจากเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเนี่ยค่ะมาเต็มเรียกว่าตอนนี้เฟี้ยวฟ้าวตอบ inbox กันแทบจะไม่ทันเลยล่ะค่ะ
ดีใจมากเลยโอ้โหชาวบ้านถูกเยอะมากนี่หนูยังตอบไม่ไม่หมดอีกสองร้อยกว่าข้อความที่เข้ามาในไลน์หนูอะ
คนถูกเจ็ดเจ็ดแบบ มหาศาลอะมหาศาลจริงๆแบบเยอะมากเหมือนเป็นของขวัญให้สำหรับสงกรานต์

ก็แบบว่าได้โชคกันเยอะแยะมากเลย

นั่นคือช่วงเวลาแค่เขาประกาศผลน่ะ
แต่ตอนกลางคืนอะโอ้โห
ส่งมาเต็มเลยว่าถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ยินดีด้วยค่ะแต่ก็อย่าไป เยอะกับสิ่งนี้
ไม่มีสิ่งไหนที่จีรังยั่งยืนนอกจากการที่ทำงานสุจริต มากที่สุดค่ะ
แล้วก็ความขยันของตัวเองจำไว้นะคะ นะคะเห็นด้วยอย่างมากเลยโอ้นะคะส่วนงวดหน้าติดตามดูเอาละกันนะคะเดี๋ยวเฟียวฟ้าเขาจะมาที่บันเทิงไทยรัฐแต่ใส่แมสมานะคะ แล้วเดี๋ยวมาสัมภาษณ์มาคุยกับเขา